ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

แขกรับเชิญของมูไนท์ในค่ำคืนนี้นะครับ
ต้องบอกเลยนะครับว่าชีวิตของเขาเนี่ย
เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ

เขาคนนี้ธุรกิจเจ๊ง

บางคนบอกจะต้องรอสามเดือนหกเดือนปีนึง

ถ้าสมมุติผีมันช่วยให้คนรวยได้

ครับ สวัสดีครับ คุณมิ้งนะฮะคุณมิ้งเชิญ
เห็นบอกว่าคุณไม่ได้เรียนจบด้านนี้เลย ใช่

ครั้งหนึ่งคุณเคยเกือบถอดใจในการทำงาน
เพราะว่าร้านที่คุณให้เช่าชุดเนี่ยนะฮะ ไม่ประสบสำเร็จ

ติดอยู่ในบัญชีแค่หลักพัน ประมาณเท่าไหร่ตอนนั้นจำได้ไหม ถ้าไม่เกิน สามพัน นะครับ ใช่ ไม่เกิน สามพัน บาท ซึ่งต้องแบก
ค่าร้าน ค่า เช่า ค่า ไฟ โอ้โหทุกอย่าง ใช่ครับ แล้วก็ลูกน้องอีกห้าคน ค่า เช่า ค่าตัด ของค่า
คือคือตอนนั้นถอดใจแล้วรู้สึกว่า เอาวะ พวกมึงคือต่างคนต่างไปเถอะ
แยกย้ายกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็นั่งแบบ อืมสงสัยมันคงหมดแล้วแหละ
หมดแล้วหมดแล้วจริงคือคือต้องขายชุดแล้วไงครับ
จนแบบตัวเองพูดออกมาพูดลอยๆออกมาเลย อืม ว่า
ว่า ใครก็ได้อะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้หรือหรือผีก็ได้หรือใครก็ได้อะ
ช่วยหนูทีเถอะคือขอให้วันพรุ่งนี้มันไม่เป็นอย่างวันนี้
ขอให้ชีวิตของหนูเนี่ยพลิกไปเป็นแบบเหมือนหน้ามือเป็นหลังมือเลย
ขอให้เปลี่ยนไปเลยขอให้พลิกไปเลย
คือเอาพูดไปเรื่อย ทั้งน้ำตา ใช่หนู
ใช่พูดทั้งน้ำตาเลยแล้วก็ร้องไห้ไปด้วยเลยคือในใจคิดว่า
เหมือนเหมือนแบบไม่รู้เราไม่รู้จะพึ่งใครอะพี่มดดำ
ปรากฏว่าคืนนั้นมึงก็ ปกติค่ะนอนปกติก็คือปิดเครื่อง
ด้วยความที่ว่าเราไม่อยากจะรับรู้อะไรแล้ว
คือเงินเข้าในบัญชีหนึ่งแสนบาท หนึ่งแสนบาท หนึ่งแสน
มันก็จะมีที่ลูกค้าทักมา ว่าคือลูกค้าคนนี้เคยมีปัญหากับเราไปแล้วรอบนึง
โกรธกันไปแล้วด้วย ทะเลาะกันไปเลยคือกะจะไม่มาร่วมงานกันอีกเลย เออเออ
แล้วจนเพิ่มมาวันนี้ลูกค้าโอนเข้ามาในหนึ่งแสนบาทแล้วก็ติดต่อมิ้งไม่ได้ด้วยนะ
ลูกค้าก็ ใช่ค่ะบินขึ้นมาจากที่ใต้อะค่ะ เพราะเราปิดมือถือ
แล้วก็บอกว่าผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงโอนเงินให้คุณแสนนึง
เพราะเขาจะเอามิ้งลงไปทำขบวนไงคะ
ก็บอกว่าไม่เข้าใจขบวนพาเลส
ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงโอนเงินให้ไปก่อนแสนนึง
เราก็ เอาวะได้เงินมาแล้วแสนนึง
เฮ้ย แสดงว่าสิ่งที่เราพูดไปเนี่ย

มาแสนนึงแต่ที่ แน่ๆพอคุณได้เงินแสนเนี่ยนะคุณหาร้านให้แบบหาร้านใหม่ที่คุณจะเช่าเลย น่าจะครับ
ใช่เพราะว่ามินคิดว่า ในเมื่อในเมื่อสิ่งที่เราพูดไปมันตอบโจทย์เรา
สิ่งที่เรามองไม่เห็นเขาอาจจะช่วยเรา เพราะฉะนั้นย้ายร้านเลย
แต่ทำไมตอนนั้นที่เราตะโกนไปอาจจะเป็นผีเจ้าที่เจ้าทางตรง ตึกนั้นก็ได้ ที่นั่นก็ได้
คือมิ้งเอาจริงๆมิ้งคิดว่าการที่เราย้ายคือด้วยความที่ร้านเก่ามันโทรมมากแล้วนะครับพี่หนุ่มมันมัน
มันไม่สามารถที่จะแบบ รับลูกค้าได้เราก็รู้สึกว่า หา ร้านใหม่ หาร้านใหม่ดีกว่า
ลองเลยลองขับรถตะเวนหาไปเรื่อยเลยจนไปเจอตึกอยู่ที่หนึ่ง
อยู่แถวไหน อยู่แถวหนองแขม หนองแขมครับ ใช่
ก็คือขับรถไปจอดหน้าร้านเลยเราก็คิดว่ามันน่าจะโอเคเหมาะเรา
ก็ ลงไปที่หน้าตึก เลยแล้วก็พูดก่อนเลย
ที่นี่ไม่ว่าจะมีหรือไม่มีขอให้การคุยครั้งนี้การ
การที่จะเช่าสัญญาเนี่ยเป็นเรื่องง่าย ขอให้ประสบความสำเร็จ
ขอให้มันจบภายในวันนี้เลยก็ตอนนั้นประมาณประมาณห้าหกโมงเย็นแล้ว
ก็โทรให้เจ้าของตึกมาเปิดตึกนางก็มาเปิดตึก
ปรากฏว่าเปิดเข้าไปที่ตึกไฟก็ไม่มีนะคะพี่มดดำ
เขาตัดไฟแล้วคราวนี้เขาก็บอกมิ้งว่า
ป้าส่งหนูแค่ชั้นหนึ่งเนี่ยที่ข้างบนหนูก็ไปดูเอา
หนูก็ว่าอ้าว ทำไมจะต้องให้ไปดูทำไมป้าไม่พาขึ้นไปล่ะ
เป็นเป็นตึกของป้านี่ป้าก็พาขึ้นไปสิคะอะไรอย่างเงี้ยบอกอุ๊ย
ป้าไม่เดินขึ้นไปหรอกหนูเดินขึ้นไปเลยลูกเดินขึ้นไปเลยอยากดูชั้นไหนก็เดินขึ้นไป
ลักษณะตึกเป็นยังไงก่อน โอ้น่ากลัวมากพูดเลยว่าน่ากลัวมาก
คือลักษณะมันเป็น ตึกเหมือนตึกล้างค่ะเหมือนตึกที่ยังไม่ได้ไม่ได้บูรณะมากเนี่ย
เพราะว่านางปิดมานานแล้วอะ แล้วนางติดถนนใหญ่ไหมเธอ
ติดค่ะ ตอนแรกราคาสองหมื่นสี่ แล้วนางให้เช่าแพงไหม
แต่หนูคุยภายในวันนั้นหนูบอกว่าหนูไม่มีหรอกค่ะสองหมื่นสี่หนูมีอยู่แค่เนี้ยหมื่นแปดอะ
แล้วก็ล่วงหน้าหนูก็ไม่มีอะมีแค่จ่ายแบบต่อเดือนก่อน
ขึ้นไปดูข้างบนก่อนขึ้นไปดูก่อนคือใจหนูก็กลัวนะเพราะไฟ
มันมืดหมดเลยอะมีแค่ไฟฉายโทรศัพท์เนี่ย
หนูก็ส่องไปกับน้องสองคนเลย

รู้สึก อึดอัด

ก็บอกว่าให้น้องคนนี้ลงไปข้างล่างก่อน

ก็ไปนั่งอยู่ในตู้เสื้อผ้า

แล้วก็เงียบเราพูดในใจว่า

ถ้าสมมุติว่าเขาศักดิ์สิทธิ์จริงเนี่ยเขาต้องดูแลปกปักรักษาบ้านหลังนั้น
ต่อให้ดีหรือไม่ดีเนี่ยเขาก็ต้องช่วยดูแลใช่ไหมคะ
ก็เลยลองเปิดหน้าต่างดูเลย

หนึ่งด้วยแหละระบายความอับอะไรอย่างนี้ด้วยแหละที่ในใจนะคะ
แล้วมันก็ลงมาข้างล่าง ก็มาคุยกับป้าเขา
มินก็บอกป้าเขาว่าเนี่ยโอเคมิ้นจะเช่าตึกนี้แหละค่ะ

หมื่นแปด หมื่นแปดแล้วก็ค่าล่วงหน้าไม่ได้มีมากนะคะมีต่อเดือน
ก่อนได้ไหม นางก็ให้เช่าแล้วก็ทำสัญญาภายในวันนั้นเลย
วันนั้นเลยค่ะวันเดียวจบซึ่งมินก็พูดกับน้องที่ไปหนึ่งคนว่า

ถือกุญแจไว้นะคะแล้วก็กุญแจมีแค่หนึ่งดอกเท่านั้น

วันรุ่งขึ้นก็ดีใจมากเลยที่เราได้ตึกใหม่แล้ว
ก็มาไขตึกเข้าไปแต่เช้าเลยค่ะ

เพราะจะไปดูในสิ่งที่เราทำไว้เมื่อวาน

เราอยากจะรู้ว่าที่นี่มันจะมีอะไรไหมอะไรอย่างนี้ค่ะ

พี่หนุ่มกับพี่มดดำเชื่อไหมว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ
หน้าต่างประตูมันถูกดึงกลับเข้ามาแล้วล็อก กลอนลน ล็อกเหมือนเดิม

พี่มดดำขนาดป้าขึ้นไปข้างบนป้ายังไม่ขึ้นเลยอะแล้ว
แล้วกุญแจมันมีแค่มิ้งถือแค่คนเดียว
แล้วก็พูดเลยค่ะคราวนี้ก็พูดเลยบอกว่า

หรือเจ้าที่เจ้าทางหรือใดทั้งสิ้น
ในเมื่อถ้าจะอยู่ด้วยกัน
คุณต้องเกื้อหนุนซึ่งกันและกัน

เราสัญญาว่าเราจะทำบุญให้คุณทุกปี
แล้วก็จะทำให้ใหญ่ขึ้นทุกปี

พูดเลยแล้วก็เริ่มย้ายเข้ามาแต่งร้าน

แต่ที่แน่พอหลังจากที่คุณย้ายเข้ามาเนี่ย

มาบอกคุณว่าอยู่ไม่เกินสองเดือน

หนูรู้ไหมที่ตรงนี้ไม่มีใครอยู่เกินสามเดือนหรอกลูก

แล้วก็มีอีกหลายเสียงที่มาพูดว่า

คือฝั่งตรงข้ามร้านบ้างคือเวลามิ้งไปตลาดใช่ไหมคะ

เข้าไปแล้วผีดุตามคำร่ำลือจริงหรือไม่

ชั้นสี่เนี่ยมิ้งจะไม่ขึ้นกันเลย
เรารู้สึกว่าที่นี่มันอึดอัดมันแปลก

เรารู้สึกว่าอันนี้ไม่ยุ่งดีกว่าไม่ขึ้นดีกว่า

พอชั้นสี่ก็จะปล่อยปกติเลย
ชั้นสามที่ตัวเองรู้สึกเข้าไปปุ๊บอึดอัดเหลือเกิน

ก็รู้สึกว่าชั้นสามเนี่ยมีมีสิ่งที่เรียกว่าวิญญาณหรือผีเนี่ยอยู่

แล้วก็แต่งร้านอะไรเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ย
ประจวบเหมาะว่ามินได้ไปนอนที่ชั้นสาม
แล้วช่วงนั้นเราฝัน

มันเป็นฝันกึ่งหลับกึ่งตื่นนะคะพี่
ว่าเราเห็นว่าเด็กคนนึงเด็กที่ร้านเราเดินเข้ามาในห้อง

เราก็บอกอีนี่มึงเป็นอะไรอยู่ก็มากรี๊ดใส่หน้าเรา

พอสะดุ้งตื่นเสร็จมันก็วิ่งลงมาข้างล่าง
แต่มาเจอเด็กคนนั้นนั่งทำงานอยู่

ใช่มันฝันไปแล้วก็มันจะมีความฝันอีกหนึ่งอย่างคือ
คือมิ้งฝันว่ามีกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนึงเนี่ย

แล้วก็มันมานอนเสียชีวิตอยู่ตรงด้านล่าง
แล้วก็ถูกตีเอาไม้ตีตรงช่วงท้ายทอยอะค่ะ

แล้วซึ่งความฝันนั้นมิ้นก็ไม่ได้เล่าให้ใครฟัง
ก็เล่าให้แค่เด็กในร้านฟัง

ปรากฏว่าก่อนหน้าที่มิ้นจะฝันเนี่ย
มีแม่ฝันและความฝันมันดันตรงกัน
มันดันตรงกันมากเลยตรงกันเป๊ะเลยว่า

ครั้งแรกเลยที่ทำบุญร้าน
เราก็ไปเชิญพระเกจิมาเลย
มาเลยค่ะพระก็เข้ามาที่ร้านเปิดประตูเข้ามาโป๊ะ
เขาก็เดินขึ้นไปที่ชั้นสามชั้นสองก่อนเลย
ชั้นสองชั้นสาม ขึ้นไปเลยค่ะอยู่ๆก็เดินขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลย

ให้คุณนะอยู่ที่นี่ต้องช่วยกัน
คือท่านบอก ท่านบอกให้คุณนะ ใช่ค่ะ ใช่ให้คุณนะช่วยกัน

สัญญากับเขาแล้วนะว่าจะทำทุกปี
แล้วทำให้มากขึ้นทุกปีนะอย่าได้ขาด

ถ้าคุณให้เขาเขาก็ให้คุณ
เขาขึ้นไปแค่ชั้นสามแล้วเขาก็พูดว่า

หลังจากนี้คือเขาไม่ยุ่ง
คือท่านบอกท่านไม่ยุ่ง อ่า ใช่ท่านบอกท่านไม่ยุ่ง

คงไม่คงบังเอิญหรอมั้งคงไม่มีอะไรหรอมั้ง
ครั้งที่สองเชิญพระเกจิมาอีกทำบุญครั้งที่สอง

คือทั้งสองรูปขึ้นไปก็ ชั้นสามก่อนอีกใช่ก็พูดเหมือนกันหมดเลย
ใช่บอกว่าที่นี่เจ้าที่เจ้าทางดีมากเลย
ทำดีนะลูกทำดีอะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาให้คุณแล้วนะอะไรอย่างนี้อย่าทิ้งเขา

มันก็ตรงกับที่คุณคิดในใจ ใช่
ว่าถ้าฉันรวยฉันมีเงินฉันจะทำบุญให้ใหญ่ขึ้น

แต่ที่แน่นอกเหนือจากที่ผีให้คุณคุณแล้วเนี่ย

ใช่ค่ะ
มารถสื่อสารกับวิญญาณได้อีกด้วย

มิ้งเห็นเป็นเงาอีกเงาหนึ่งที่ซ้อนน้องเขาอยู่ด้านหลัง
บอลพี่ขอคุยอะไรด้วยหน่อยสิ
คือหนูมีเรื่องเกี่ยวกับความเป็นความตาย
หรือมีใครที่เคยเสียชีวิตไปแล้วหรือเปล่า

ไม่ว่าเอางี้อย่าเพิ่งเล่า

เราก็เลยจุดทูปหนึ่งดอกปักเลย

แม่มีอะไรหรือเปล่าคะแม่พูดออกมาเลย

แม่บ่อนโดนลักษณะเหมือนมือคนนะคะ
โอบตรงหน้าแม่เหมือนโอบอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็ดึงกลับเข้าไปในกำแพง